เรามาดูความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ

ความหวังสูงสุดก็คือการคัดเลือกในรอบเอเชียนี่แหละครับ
เรื่องนี้ครับได้รับการเปิดเผยจากเรืออากาศโท
ชาริสวงประเสริฐรองประธานแล้วก็เลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
โดยทางสหพันธ์วอเล็กบอลนาชาตินะครับ
จะรอให้จบการแข่งขันวอเล็กบอลชายโอลิมปิก สองพัน
ในรอบคันเลือกของรอบแรกวันที่เก้าถึงสิบสองสิงหาคมนี้ก่อน

หลังจากจบ การแข่งขันชิงแชมป์แต่ละทวีปในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนก็ขึ้นอยู่กับชาติเจ้าภาพที่ได้สิทธิ์นะครับว่าจะจัดรูปแบบไหนด้วย
แต่อย่างน้อยครับต้องมีทีมเข้าร่วมสี่ทีมแต่ว่าไม่เกินแปดทีม
ซึ่งแนวทางและโอกาสของไทยนะครับเรืออากาศโทชาริสก็มองว่าขึ้นอยู่กับสมาคมกีฬาวอเล็กบอลที่จะประกาศ

เมืองหลวงอะฮะ เขา เข้ามาขอเป็นเจ้าภาพ

แต่ก็มีข้อแม้กันว่าถ้าคุณเอาตัวนี้ไป
คุณต้องไม่ลงมาสู้ ในตอนที่ถ้าประเทศไทยบิด
ก็ต้องดูว่าจะรักษาคำพูดหรือไม่
สำหรับวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
นะครับแข่งขันที่เกาหลีใต้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
รายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกนัด
นะครับแล้วก็ติดตามทางออนไลน์ในช่องทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยครับ
เราไปดูวอเล็กบอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี
แชมป์เอเชียครั้งที่สามที่เมียนมานะครับ
วันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาไทยลงสนามรอบแรกและสุดท้าย
กลุ่มดีเจอกับอินเดียในช่วงเย็นที่ผ่านมา
ไทยก็เสียเซตแรกไปก่อนนะครับแต่ว่าเร่งเครื่องแซงนำจนได้นะครับสองต่อหนึ่งเซตอย่างไรก็ตาม
แล้วไทยก็กลับมาเสียอีกครั้งหนึ่งก็ไปสู้กันนะครับถึงดีกาเลยนะครับ
แล้วก็เบียดเอาชนะอินเดียไปได้สามต่อสองเซตนะครับ สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า และ สิบห้า เอ่อ สิบเก้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้า สิบสาม นะครับ
ทีมไทยแข่งครบสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งครับมีหกคะแนน
ก็จบเป็นอันดับที่สามของกลุ่มดี
ขณะที่อินเดียและจีนมีผลแพ้ชนะและคะแนนเท่ากับไทย
แต่อินเดียนะครับจบเป็นที่หนึ่งจีนเป็นที่สอง
ซึ่งทั้งสองทีมมีเซตได้เสียดีกว่าไทยนะครับ
อินเดียเนี่ยเซตได้แปดเสียห้านะครับ
แล้วก็ค่าเรโชนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก หลังเนี่ยเป็นเรื่องของคะแนนเฉลี่ยด้วยนะครับ
จะคิดรวมกันตามหลักของกีฬาวอเล็กบอล
จีนเนี่ยเซตได้แปดเสียห้าค่าเรโช
และไทยเนี่ยเซตได้แปดเสียหกนะครับ

รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นะครับ
และชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ